เรื่องนี้นะครับวันนี้ทางผู้ต้องหาเองก็รับสารภาพเอาไว้
แล้วก็ไปชี้จุดทำแผนต่างรวมทั้งไปขอเข้ามาผีบ้าน
ผีบ้านผีเรือนที่บ้านที่เกิดเหตุด้วยนะครับ
วันนี้สพเวียงป่าเป้านะฮะที่จังหวัดเชียงราย
ได้คุมตัวนะฮะผู้ที่ก่อเหตุไปขอเข้ามา
ผีบ้านผีเรือนที่บ้านที่เกิดเหตุ
หลังจากเมื่อวานนี้ผู้ต้องหามามอบตัว
มามอบตัวเพราะว่ามีคนที่ไปพบว่าแม่ของผู้ต้องหาเนี่ยถูกฆ่า
แล้วก็ยัดศพเอาไว้ในถังสองใบที่บ้านพัก
ระหว่างนั้นผู้ต้องหาที่เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ก็กำลังไปช่วยชาวบ้านกับผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่เวียงป่าเป้า
ทำแนวกันไฟป่า พอเห็นเขาวิทยุแจ้งข่าวสารกัน
ผ่านทางวิทยุสื่อสารของเจ้าหน้าที่เนี่ย
ตัวเองเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านก็มีอ่าได้ยินอย่างนั้นก็เลยอ้าว
มอบตัวดีกว่านี่นะฮะแล้วก็รับสารภาพเอาไว้นะครับ
ที่บ้านที่เกิดเหตุก็มีถังอยู่สองใบนะครับ
เป็นถังน้ำแข็งสีน้ำเงินกับกล่องพลาสติกสีน้ำเงินนะฮะ
ในห้องแถวที่อยู่ในพื้นที่ของบริเวณบ้าน
เป็นห้องแถวชั้นเดียวที่มีอยู่ห้าห้อง
ห้องนึงเนี่ยก็เป็นถังที่มีอยู่แล้วก็ไปเปิดดูก็พบศพจริงนะครับ
เมื่อเปิดดูภายในถังแล้วก็กล่องสีน้ำเงินนะครับ
ในถังเนี่ยจะมีศพของผู้หญิงที่ถูกหั่นแช่
แล้วก็มีน้ำแข็งนะฮะที่ใช้ในการที่จะโปะศพเอาไว้
ในถังน้ำแข็งใบใหญ่เป็นชิ้นส่วนช่วงลำตัวกับ
วัยวะภายในต่างซึ่งถูกชำแหละออกมาแล้วเป็นหลายชิ้น
นี่นะฮะ ส่วนในกล่องพลาสติก สีน้ำเงินเหมือนกันนะครับ
จะมีชิ้นส่วนแขนกับขาที่ถูกหั่นครึ่ง
แต่ไม่มีส่วนที่เป็นศีรษะนะฮะ
ผู้ที่เสียชีวิต คือนางออนอายุห้าสิบหกปี
เป็นเจ้าของบ้านและเป็นแม่ของคนก่อเหตุนะฮะ
ในพื้นที่บ้านทั้งหมดของนางออนเนี่ย
ถ้าตัวบ้านจะเป็นบ้านครึ่งปูนครึ่งไม้หลังใหญ่นะ
แต่ว่าจุดที่ถูกซ่อนแล้วก็หั่นศพเอาไว้เนี่ย
เป็นห้องแถวที่เขาปลูกเอาไว้สำหรับให้ลูกชายนะฮะ
มีอยู่ห้าห้องห้องหนึ่งเป็นห้องเก็บของที่เหลือของลูกชาย
ที่เป็นลูกมีอยู่สี่คนนะฮะ
แต่ว่ากลายมาเป็นที่เก็บศพของตัวเองนะฮะ

ตำรวจไปเจอหลักฐานการก่อเหตุนะครับเมื่อวานนี้
แล้วก็วิทยุในการติดตามจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาที่เป็นลูกชายของผู้ตาย
ลูกชายของผู้ตายอายุสามสิบห้าปีนะครับ
เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ด้วยนะฮะ
ก็ไปมอบตัวกับตำรวจแล้วก็สารภาพว่าใช้มีดแทงแม่จนเสียชีวิต
แล้วก็หั่นศพแม่เอาศีรษะไปฝังดินไปทิ้งแล้วก็ชิ้นส่วนอื่นเนี่ยยังไม่ทันทิ้ง
ก็เลยยัดถังเอาไว้ ค่ะ นี่ฮะตำรวจสพเวียงป่าเป้าวันนี้คุมตัวผู้ต้องหามาชี้จุดทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
เมื่อวานก็มาทีนึงแล้ววันนี้มาเพิ่มเติมนะฮะ แล้วก็ไปตรวจยึดรถกระบะที่ผู้ต้องหาบอกว่าใช้ขับเอาชิ้นส่วนศพต่างๆของแม่เนี่ยไปซ่อนด้วยนะครับ
หลังก่อเหตุรถยังจอดอยู่ที่บ้านนะครับ แล้วก็ไปตรวจยึดมีดปลายแหลมที่ใช้ก่อเหตุที่บอกว่าแทงแม่จนเสียชีวิต
เป็นมีดที่มีความยาวประมาณยี่สิบเซนติเมตรแล้วก็มีฝักด้วยนะฮะเป็นฝักสีดำหนึ่งด้าม
พอทำแผนชี้จุดเพิ่มเติมวันนี้เสร็จ ตัวผู้ต้องหา ได้ขอตำรวจนะฮะบอกว่าขอขมาต้องการขอขมาผีบ้านผีเรือนแล้วก็แม่นะครับ
ตำรวจก็อนุญาตนะฮะ นี่ครับเขาก็นั่งลงแล้วก็กราบพื้นดินที่บ้านนะครับ ตำรวจก็พาไปฝากขังตามขั้นตอนเรียบร้อยแล้วนะครับ
คือถ้าจะถามว่าผู้ต้องหานั้นสีหน้าสีตาเป็นอย่างไร เจ้าหน้าที่บอกว่าก็เคร่งเครียดตลอดเวลานะครับตอนนี้ฝากขังไว้ที่เรือนจำกลางจังหวัดเชียงรายแจ้งสามข้อหานะครับ
คือฆ่าบุพการีโดยกระทำทารุณโหดร้ายซ่อนเร้นย้ายหรือทำลายศพหรือส่วนใดของศพเพื่อปกปิดการตายหรือเหตุแห่งความตาย
ข้อหาทำให้เสียหายเคลื่อนย้ายทำลายหรือทำให้เสื่อมค่าหรือทำให้ไร้ประโยชน์ซึ่งส่วนของศพหรือเท่าของศพแล้วก็ข้อหาเกี่ยวกับเรื่องของการพกผ่าอาวุธนะฮะส่วนเรื่องการข่มขืนกระทำชำราวลูกสาวของตัวเองที่เป็นลูกเลี้ยงเนี่ยคือแม้จะเป็นลูกเลี้ยงแต่ว่าเป็นเด็กที่อายุเพิ่ง๑๕ปีก็ถือว่าเป็นเด็กและเยาวชนนะฮะตรงนี้ตำรวจบอกว่าต้องรอหลักฐานทาง
แพทย์ก่อนนะครับว่ามีร่องรอยต่างเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้หรือไม่อย่างไรนะฮะถ้ามีก็ต้องแจ้งข้อหาเพิ่มเติมกันต่อ ใช่ค่ะ
ผู้ต้องหาก็ร้องไห้ตลอดเวลาหน้าตาเคร่งเครียดอย่างที่คุณภาคภูมิเล่าไป แล้วก็อ้างว่าทำไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบ ก็ไม่ทันแล้ว
ฆ่าคนตายไปแล้ว แล้วคนที่คุณฆ่าคือแม่แท้ๆคือบุพการีของคุณทีเนี้ยค่ะเดี๋ยวเรามาดูความสัมพันธ์ ของคนในครอบครัวของครอบครัวนี้กันหน่อยนะคะ ครับ ครับ
จะได้เห็นว่าตัวผู้ต้องหาเนี่ยที่ไปข่มขืนไปล่วงละเมิดทางเพศลูกสาวเนี่ยเป็นลูกสาวคนไหนเป็นอะไรยังไง
นางออนผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะมีสามีชื่อว่านายสมบูรณ์ นายสมบูรณ์เสียชีวิตไปหลายปีแล้วค่ะ
มีลูกด้วยกันสี่คนเป็นลูกชายทั้งหมดเลยนะคะ ตัวคนก่อเหตุเนี่ยเป็นลูกชายคนโตเลยนะคะ
แต่เลิกกับภรรยาไปสองปีกว่าแล้วมีลูกด้วยกันสามคนเป็นลูกสาวทั้งหมดนะคะ
ลูกสาวคนโตอายุสิบห้าปี
และที่น่าสงสารก็คือลูกสาวคนโตคนนี้นะคะที่อายุสิบห้าเนี่ยร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงด้วย
ชาวบ้านก็บอกว่าเป็นเรื่องปกติได้ยินเสียงเอะอะโวยวายทะเลาะกันบ่อย
ขายของอยู่ที่งานวัดก็เลยไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์
บริเวณบ้านที่เกิดเหตุเป็นบ้านหลังใหญ่ครึ่งไม้ครึ่งปูนยกพื้นสูงอยู่ด้านขวานะคะ
ซึ่งเป็นบ้านพักของนางออนบ้านพักของแม่ค่ะส่วนตรงกลางจะเป็นพื้นที่ลานบ้าน
แล้วก็เป็นเพลิงสำหรับเก็บวัสดุและข้าวของต่างลักษณะแบบนี้นะคะ
ส่วนด้านซ้ายจะเป็นห้องแถวห้าห้อง ซึ่งนางออนผู้เป็นแม่ค่ะ ครับ
สร้างไว้ให้กับลูกนะดูสิอุตส่าห์สร้างบ้านให้ลูกมาอยู่ด้วยกันเนี่ย
คนละห้องเลยสี่ห้องห้าห้องตรงเนี้ยแต่ว่าห้องที่ห้าเป็นห้องครัวกับห้องเก็บของ
แล้วห้องที่ห้าค่ะที่แม่สร้างเอาไว้กับมือให้ลูกได้อยู่ได้กินกันเนี่ยนะ
ในเอลูกชายคนโตเอาศพแม่ไปซ่อนตรงนี้แหละ ใส่ถังแช่น้ำแข็งเอาไว้ไปซ่อนอยู่ในห้องแถวห้องที่ห้า
ก็ทำสวนทุเรียนสิบกว่าไร่นะฮะสร้างบงสร้างบ้านสร้างห้องแถวให้ลูกนะครับ
คือชาวบ้านบอกว่าคืนวันเกิดเหตุเนี่ยที่ผู้ต้องหาบอกก่อเหตุเมื่อช่วงตีสี่ของเช้าวันพฤหัส
แล้วเมื่อวานเนี่ยถึงมาเจอศพกันแล้วก็ไปควบคุมตัวผู้ต้องหาได้เนี่ย
ชาวบ้านบอกว่าคืนก่อนที่จะเกิดเหตุตามคำสารภาพของผู้ต้องหาเนี่ยนะ
ก็ได้ยินเสียงเหมือนกับคนร้องให้ช่วยหรือว่าเสียงเหมือนคนขอความช่วยเหลือเนี่ย
แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะว่าก็อย่างที่บอกว่า
ก็เลยแบบสงสัยก็คงเหมือนเดิมมั้งเนี่ยฮะแต่ดันมีเหตุร้ายแรงเกิดขึ้นนะครับ
ซึ่งตำรวจสพเวียงป่าเป้านะครับวันนี้ก็ยังได้ ให้นายสมชายสุริน
ที่เอามาหั่นเนี่ยนะฮะโดย ผู้ใหญ่บ้านสมชายบอกว่า ความจริงแล้วที่ให้ไปซื้อน้ำแข็งเนี่ย
คือเพื่อให้ไปใส่น้ำดื่มนะฮะ เอาไปดื่มกันในช่วงที่จะไปทำแนวกันไฟป่า
เช้าเมื่อวานนี้เนี่ยฮะร้านนี้นะครับ แล้วก็มีร้านขายมีดที่ริมถนนเชียงใหม่เชียงรายด้วย
แต่ก็ไม่เคยเล่าเกี่ยวกับปัญหาอะไรในครอบครัวให้ฟัง
รับว่าหลังทราบเรื่องที่เกิดขึ้นกลัวมากเพราะถือว่าเป็นคดีที่สะเทือนขวัญ
ก็รู้จักนะนายเอแต่ว่าไม่ได้สนิทอะไรกันมาก
ที่ร้านก็จะซื้อน้ำดื่มที่ในเอเป็นตัวแทนจำหน่ายอยู่ด้วยนะครับ

วันที่มาซื้อมีดก็จำไม่ได้ว่ามาซื้อตอนไหนอะไรยังไง
เพราะแต่ละวันร้านเขาก็มีคนเข้ามาเยอะ
แต่ก็ไม่คิดว่านายเอที่ก็เป็นลูกค้าที่เคยมาซื้อของที่ร้านอยู่
จะมาก่อเหตุสะเทือนขวัญแบบนี้
ทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่สมชายอะค่ะ
เพราะว่าในเอคนก่อเหตุเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านคนนี้บอกว่าตัวผู้ก่อเหตุเนี่ยรับสารภาพต่อหน้าผู้ใหญ่บ้าน

ก็อ้างว่าแม่ไปทวงเงินสี่หมื่นบาท
ไม่มีให้แม่ก็ขู่ว่าจะไปแจ้งตำรวจ
ว่าตัวเองไปมีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวกับลูกเลี้ยงวัยสิบห้าปี

ก็เลยผลักแม่ล้มลงแล้วก็ก่อเหตุฆ่าแม่เนี่ยนะคะ
ผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งที่บ้านหัวเวียงนะคะ
ผู้ใหญ่บอกว่าในเอผู้ก่อเหตุสารภาพบอกว่าฆ่าแม่ตั้งแต่ตีสี่
วันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์เพราะว่าทะเลาะกับแม่ทะเลาะกันแรงมากค่ะ
ที่แม่จะไปขายของที่ตลาดทะเลาะกันแต่เช้ามืดเลย

แล้วแม่ขู่ว่าถ้าไม่คืนจะไปแจ้งตำรวจ
เพราะแม่รู้ว่าตัวในเอเนี่ยไปมีความสัมพันธ์

ซึ่งเป็นลูกเลี้ยงอายุสิบห้าปี
ตัวในเอบอกว่าก็เคยบอกแม่ไปแล้วว่าเดี๋ยวจะคืนให้

พอมีเงินจากการขายรถกระบะเดี๋ยวจะคืนเงินให้แม่

เพราะในเอเองก็เป็นถึงผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ในเออ้างว่าถูกแม่ตบหน้า
ก็เลยโมโหผลักแม่ล้มลง
เข้าไปหยิบมีดในห้องของตัวเอง

จนแม่เสียชีวิตคาที่หลังเกิดเหตุ
นำศพของแม่ไปไว้ในห้องเก็บของ
ล็อกห้อง แล้วก็พาลูกสาวไป

โรงเรียนตามปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ
เก็บเสื้อผ้าอยู่ ก้มเก็บเสื้อผ้าจะขึ้นรถ ก็ก้มเก็บเสื้อผ้าขึ้นรถก็คุยไปคุยบ่นไปอย่างนั้นอะแม่แม่เขานะบ่นไปอย่างนั้นอะบ่นว่าถ้ามึงไม่มาให้เงินมาให้กูกูจะไปฟ้องตำรวจ
เดี๋ยวนี้เช้ามาจะไปละอย่างนี้ มันก็พูดกับแม่ว่าแม่ไม่ต้องไม่ไม่ต้องไปแจ้งความอะ
ผมเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านมันจะเสียหาย มันจะ เสียภาพพจน์ภาพพจน์ของเขา
แกก็เข้าไปในห้อง ไปถือมีด ถือมีดปลายแหลมอะปลายแหลม

วิ่งมาแทงแม่ แทงแม่แม่ล้มลงปุ๊บ
แม่ล้มลงแล้วก็ แม่มันก็ ร้องให้ชาวบ้านช่วยไง
แต่ชาวบ้านข้างข้างเคียงเขาบอกว่าได้ยินเสียงอยู่
แต่ไม่มีใครเข้าไปได้เพราะว่าบ้านแกมันจะเป็น ล้อมด้วย
ล้อม แล้วก็แม่ร้องพอดีแม่ร้องแกก็ถือมีดมาแทงแม่อีกสองที
จนแม่แน่นิ่งตรงนั้นที่เกิดเหตุนะ แน่นิ่งที่เกิดเหตุ
แล้วก็แกก็ ลากลากลากศพแม่ไปที่ ลานจอดรถหน้าห้อง หน้าห้องที่เกิดเหตุ หน้าห้อง
ส่วนที่ว่าแม่ไปเจอข่มขืนเนี่ยมันไม่ใช่ มันผิดมันผิดไม่ได้ข่มขืน

แกขึ้นไปขึ้นไปเฉย ขึ้นไปเฉย

ผู้ก่อเหตุที่รับสารภาพต่อหน้าผู้ใหญ่บ้านเนี่ยนะคะ
เขาก็บอกว่าพอเขาฆ่าแม่เสร็จ
ส่งลูกสาวที่โรงเรียนกลับมาที่บ้าน
ก็เอาศพแม่ขึ้นรถขึ้นรถกระบะสีขาว
ตั้งใจจะเอาศพทั้งร่างไปฝัง
บนเขาช่วงเวียงป่าเป้าพร้าว
ห่างจากบ้านไปยี่สิบกิโลแต่ดินแข็ง
จอบขุดได้แค่หลุมเล็กลึกแค่ประมาณเมตรเดียว
ก็เลยตัดสินใจใช้จอบ
โอ้โหตัดสินใจใช้จอบ
สับหัวแม่สับที่คอค่ะ

แล้วก็เอาเฉพาะหัว
ฝังเอาไว้ ตรงนี้
เพราะเขาอ้างว่าเออดินมันแข็ง
ขุดลงไปได้แค่หลุมเล็กนิดเดียว

เอามาหั่นศพแม่แยกเป็นชิ้น
จะได้ง่ายเวลาเอาไปฝัง

จุดใกล้กับที่ฝังหัวของแม่ค่ะ

เอาไว้เป็นชิ้นใส่ตู้แช่เอาไว้
เตรียมจะเอาไปฝังค่ะ
ยกไปทั้งตัวนะ ไม่ได้หั่น

คิดว่าจะเอาไปฝังตัวแกบอก
พอดีเอาจอบไปขุดดินมันแข็ง

ห้าสิบเซนเนี่ยไม่ใช่ห้าสิบเมตรนะห้าสิบเซน

เปิดเสร็จปุ๊บแกก็เอาร่างมา

เขาจะทำยังไงกับชิ้นส่วนที่เขาแยก Kaya.

อืมนี่คือลักษณะการก่อเหตุตลอดทั้งวันนะคะ

อีกวันหนึ่งค่ะเช้าวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์ผู้ใหญ่สมชายคนนี้ค่ะ
บอกว่าให้คนไปซื้อน้ำแข็งผู้ใหญ่บ้านเนี่ยให้ในต้นไปซื้อน้ำแข็งสองกระสอบ
เพื่อเป็นเสบียงไปขึ้นดอยเอาไปทำแนวกันไฟป่าค่ะ
แต่ในต้นเอามาให้แค่กระสอบเดียว
อีกหนึ่งกระสอบนำมาแช่ชิ้นส่วนศพแม่ที่บ้าน
แล้วก็ขึ้นไป ทำงานที่บนเขา ทำแนวกันไฟตามปกติ
แล้วก็ขอยืมรถจักรยานยนต์ของผู้ใหญ่บ้านลงมาจากเขา
วันที่สิบแปดตอนตอนเช้านะตอนเช้า ผมผมก็เรียกมามาใช้ไปซื้อน้ำแข็ง
น้ำแข็งแล้วก็เอาเครื่องดื่ม เตรียมไว้ใส่ในรถไว้
จะไปทำแนวกันไฟ วันที่เป็นเสบียง อืม เป็นเสบียง
แกก็มาแกก็มาทำหน้าตาเฉยไม่รู้อะไร
หน้าตาเฉยแบบว่าทำตัวปกติ
นั่นแหละแล้วก็ขึ้นไปทำแนวกันไฟปุ๊บ
ขึ้นไปทำแนวกันไฟปุ๊บ

มันก็เดินเขาพวกพวกไปทำแนวกันไฟหมดอะมันมันไม่ไป
นั่งอยู่พอหลวงนั่งตรงไหนมันก็แวด
มันก็เดินบนแถวพ่อหลวง

แล้วก็สักพักหนึ่งถามยืมมอเตอร์ไซค์พ่อหลวง
พ่อหลวงผมขอยืมมอเตอร์ไซค์หน่อยจะไปข้างล่าง
เอากุญแจให้แกมอเตอร์ไซค์ให้แกลงเอาไป
แกเดินไปประมาณสักร้อยเมตร
แล้วก็หลานที่เชียงใหม่ก็โทรมา
โทรมาว่าพ่อหลวงผู้ช่วยพ่อหลวงอยู่อยู่ตัวกอเนาะ
เขาลงว่ามาอยู่แล้วลงมาข้างล่างนะ
ผู้หลวงบอกตำรวจให้จับหน่อยดิ

มันก็ปิดโทรศัพท์ละ เออปิดโทรศัพท์ละ มัน มันปิดโทรศัพท์
ปิดโทรศัพท์เสร็จปุ๊บพ่อหลวงก็โทรหาตำรวจ
ขออนุญาตวงเล็บเอาไว้ว่าในต้นคือชื่อที่ผู้ใหญ่บ้านเรียกผู้ก่อเหตุนะคะ
ก็คือผู้ใหญ่บ้านใช้ให้คนก่อเหตุไปซื้อน้ำแข็งเอาไปเป็นเสบียง
แต่คนก่อเหตุเอาไปให้แค่ครึ่งเดียวอีกครึ่งหนึ่งเอาไปแช่ศพแม่
สุดท้ายตัวคนก่อเหตุก็รับสารภาพนะคะ
เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยผู้ใหญ่บ้านเขาบอกว่าเขารู้แล้ว
ว่าตัวผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฆ่าแม่ตัวเอง
ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าโอ้โห ร้องไห้ร้องไห้ตลอดเวลาเลย
ตัวคนก่อเหตุนะนะตอนที่รับสารภาพบอกว่าเสียใจมากที่ฆ่าแม่
คิดว่าเป็นอารมณ์ชั่ววูบไม่มีทางออก มันคิด
มันคิดว่ามันจะสารภาพกับพ่อหลวงไงในในใจนะมัน

อ๋อ แล้วทำไมเขาต้องทำมันแค่เงินสี่หมื่นห้าหมื่น หรือเป็นเพราะแม่ด่า มันเป็นเพราะแม่ด่ามัน มันมันด่าตลอดไงแม่มันด่าแกตลอด โอเค พร่ำเพรื่อพร่ำเพรื่อเหรอ ด่าพร่ำเพรื่อ

มันไม่เกี่ยวมันเกี่ยวเรื่องแม่จะขู่ไปแจ้งความเรื่องนั่นแหละเรื่องเรื่องลูกนั่นแหละ
แกกลัวเสียภาพพจน์ของแก
แต่จริงลูกลูกสาวเนี่ยเป็นลูกศิษย์แม่
ความจริงลูกสาวของแกเป็นลูกติดติดแม่ติดติดเมียมา
ตั้งแต่เด็กแล้วแกเลี้ยงตั้งแต่มาเด็กมา
ไม่ใช่ลูกไม่ใช่ลูกแท้ๆ

เท่านั้น และการกระทำชำเราเด็กคนนี้ไม่ได้เพิ่งเกิด ไม่ได้เพิ่งเกิด

เขาเป็นคนดีเขาไม่มีประวัติไม่มีสูบยาไม่มีกินเหล้าอะไรเลย
เป็นเด็กที่ใช้ง่าย ช่วยเหลือชุมชนมาตลอดไง
ถึงถึงถึง ผู้ใหญ่บ้านคิดว่าน่าจะเป็นอารมณ์
อารมณ์ชั่ววูบนั่นแหละอารมณ์ที่ว่าโดนด่านั่นแหละ
เราก็ไม่อยากเสียชื่อเสียง ไม่อยากไม่อยากเสียชื่อเสียง
ของสถาบันของการปกครอง
ประเด็นที่ผู้ใหญ่บ้านพูดก็
ในลักษณะที่ว่าตัวผู้ก่อเหตุ

ไม่ได้เป็นลักษณะของการข่มขืน
แต่เป็นเหมือนกับว่าเขามีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวกันมานาน

แต่อย่างไรก็ตามก็เป็นเด็กค่ะ
อายุแค่สิบห้าแล้วตามข้อมูล

ก็ที่คุณวิมลวันผู้สื่อข่าว
ลงพื้นที่มาเนี่ยได้ข้อมูลคือประมาณสองปี

ห้า ก็เท่ากับว่าตั้งแต่อายุสิบสามนะครับ

เพราะว่าอายุยังไม่เกินสิบแปดเลย
ยังไงก็ตรงนี้ก็ถือว่ามีความผิดอีกคดีหนึ่ง

ฆ่าหันศพอำพลางศพแม่ตัวเองเนี่ย
หลังก่อเหตุแน่นอนว่าหลักฐานต่างเจออยู่ที่บ้านพัก

ส่วนนี้คือภาพที่ เจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างเวียงป่าเป้า
ไปดูจุดที่ฝังศีรษะ
ของนางออนนะฮะอยู่ที่เชิงเขาช่วงเวียงป่าเป้าพร้าว
เป็นเส้นทางคดเคี้ยวห่างจากบ้านของผู้ต้องหาที่ก่อเหตุประมาณยี่สิบกิโลเมตร
นี่ฮะที่เขาบอกว่าพอก่อเหตุแล้วก็เอาศพแม่ขึ้นรถกระบะ
แล้วขับมาที่นี่ตั้งใจจะมาฝังศพแม่
แต่โอ้โหดินแข็งขุดได้แค่ลึกแค่นิดเดียว
ก็เลยตัดสินใจ หั่นศพแม่ด้วยการหั่นศีรษะออกแล้วฝังแต่ศีรษะไปก่อน
ก่อนเอาทั้งร่างเนี่ยกลับไปยัดถังน้ำแข็งเอาไว้ที่บ้านเนี่ย
นี่ฮะ ต้องเดินเท้าเข้าไปอีกประมาณ ห้าร้อยเมตรนะครับ

ก็ไปเจอหลุมที่ในเอได้เอาศีรษะของแม่มาฝังเอาไว้
เป็นหลุมลึกประมาณหนึ่งเมตรมีดินกับมีท่อนไม้ที่ยังอยู่ในที่เกิดเหตุนะครับ
เป็นจุดที่ใช้ทับศีรษะเอาไว้ถูกลื้อออกมากองไว้ด้านข้างหมดแล้ว
เพราะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยมาตรวจสอบแล้วก็มาหาหลักฐานตรงนี้
นายวิสุทธิ์ที่เป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างเวียงป่าเป้าบอกว่า
หลังจากที่ในเอสารภาพนะครับเมื่อวานนี้ว่าลงมือฆ่าแม่แล้วก็หั่นศีรษะแม่
เอามาฝังกลบไว้ที่เนินเขาตรงนี้ตำรวจได้พามาชี้จุด
เพื่อทำแผนประกอบคำรับสารภาพตอนที่เดินทางมาถึงแล้วก็ลงมือขุดกันเนี่ย
กู้ภัยบอกขุดแป๊บเดียว ขุดไม่นานก็เจอเส้นผม
เจอเส้นผมเพราะว่าอยู่ไม่ลึกนัก กู้ภัยก็ได้จุดทูบ
เพื่อขอเจ้าที่เจ้าทางในการนำเอาศีรษะของนางออนขึ้นมาจากดิน
แล้วก็ขุดต่อนะฮะแล้วก็เจอศีรษะทั้งศีรษะ
คือกู้ภัยบอกว่าตอนที่ขุดเจอนะ คือสภาพศีรษะที่เจอเนี่ย
คือก็ตาก็หลับอยู่เหมือนคนหลับปกตินี่แหละ แต่มีแค่ศีรษะกับคอ
เอาดินขึ้นมาเสร็จก็พบเป็นศีรษะมนุษย์ครับเป็นศีรษะของผู้เสียชีวิตครับ
ลักษณะของศีรษะตอนนั้นเป็นไงนั่งนั่งจะได้เห็นไอ้นี่เลยค่ะ
ตอนนั้นลักษณะของศีรษะมันเป็นยังไงพี่
ลักษณะของศีรษะมันแบบว่าใกล้จะเน่าแล้วครับ แล้วก็เริ่มแข็งหมด เป็นดินกบหมดเลยครับ
ตาหลับ แล้วก็ปากอ้าไหม ปากไม่อ้าครับ คล้ายคล้ายเหมือนคนหลับปกติเลยครับ
นี่ฮะ ส่วนกู้ภัยอีกคนนึงนะครับชื่อนายพรธวัฒน์นะฮะที่พาคุณวิมลวันผู้สื่อข่าวของเราไปดูจุดฝังศีรษะเนี่ยนะครับ
บอกว่าตั้งแต่ทำงานกู้ภัยมาเป็นสิบปีนะไม่เคยเจอคดีแบบนี้มาก่อน
ไม่มีใครรู้เลยว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยตอนนั้นคิดอะไรอยู่
นี่ฮะอันนี้เป็นภาพเมื่อวานนะฮะที่เจ้าหน้าที่ไปค้นหาของกลาง
คือผู้ต้องหาเขาบอกว่าเขาฝังศีรษะแม่ของเขาเนี่ยคือไม่หุ้มถุงอะไรเลยนะ
เขาตั้งใจว่าให้ย่อยสลายไปจะได้ทำลายหลักฐานง่าย
นั้นนี่ฮะก็เพิ่งก่อเหตุเมื่อตีสี่วันพฤหัสอะ
เมื่อวานพอไปมอบตัวรับสารภาพเจ้าหน้าที่ก็มาขุด
ตรงจุดที่ตัวเองฝังศีรษะแม่ไว้ก็เจอจริง ใช่ค่ะ
ตอนแรกเจอเส้นผมแล้วกู้ภัยบอกก็เลยจุดทูบ
เจ้าที่เจ้าทางว่ายังไงก็ขอเอาศีรษะของผู้ตายไปหน่อยนะ
ขอให้เจอเนี่ยนะฮะ ขุดลงไปก็เจอเลย นี่ครับ
ซึ่งนายพรธวัฒน์กู้ภัยสว่างเวียงป่าเป้านะฮะ
ที่เมื่อวานก็มานะฮะบอกว่าไม่รู้ว่าตอนที่ผู้ต้องหา
ฆ่าแม่แล้วก็เอาศพแม่ขึ้นรถกระบะมาฝัง
ไม่รู้ว่าคิดอะไรยังไงอยู่นะแต่หลังจากที่ปฏิบัติหน้าที่เสร็จแล้ว
ยอมรับว่ามันก็กลัวกลัวกังวลกังวล เพราะมีกลิ่นคาวเลือดเนี่ย
ติดมือติดเสื้อผ้าติดผ้าปิดปากมาด้วย
ครับนอนหลับฝันดีตามปกติครับผม ตามปกติ
แต่ก็จะมีภาพติดตามีอะไรประมาณนี้นิดนึง ครับ
ก็จะมีกลิ่นติดแมสแมสที่ใส่ปิดจมูกเข้าไป
มีมีบ้างมันก็มีบ้างครับ

อืมแล้วพี่อะคะ
ผมก็ไม่มีอะไรครับมันก็จะหล่อนหน่อยหนึ่งครับก่อนนอน

ค่ะ ทีมข่าวของเราก็ขยายผลเพิ่มเติมนะคะ
ไปดูพยานแวดล้อมที่อยู่ในบริเวณแถวนั้นน่ะนะคะไป
ที่ตลาดค่ะตลาดหัวเวียงตลาดขายสินค้าและของสดของชาวเวียงป่าเป้าอะนะคะ
พอทีมข่าวของเราเดินเข้าไปในตลาด

มาทำข่าวคดีฆ่าหันศพเหรอ
คือเขาก็ตามข่าวนี้อยู่เพราะว่ามันเป็นเรื่องแบบ

ไม่เคยเกิดขึ้นในพื้นที่เขาอะนะคะ
เขาก็ไม่อยากจะเชื่อว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้
ทีมข่าวได้ไปคุยกับแม่ค้าที่เขียงหมูนะคะ
ขายหัวหมูซึ่งแม่ค้าคนนี้ขายหัวหมูให้ผู้ก่อเหตุนะคะ
หลังจากก่อเหตุมาซื้อหัวหมู
เอาไปไหว้เจ้าที่เจ้าทางขอขมา

มาซื้อหัวหมูตรงนี้เลยเขียงหมูนี้เลย
เมื่อช่วงเย็นยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์
ตัวในเอผู้ก่อเหตุมาที่ตลาดนะคะ

แม่ค้าคนนี้บอกว่าก็ดูปกติ

แต่ลูกสาวหน้าตาดูเคร่งเครียดนะคะ

แล้วก็มาเอาหัวหมูเนี่ยช่วงเช้าเมื่อวาน

แต่หน้าตาพยายามจะทำให้เหมือนปกติ

แม่ค้าบอกตัวในเอคนก่อเหตุมือสั่น
ตอนส่งเงินให้มือแบบโอ้โหสั่นพับเลยนะคะ

ว่าในเอเป็นถึงผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านจะมาก่อเหตุแบบนี้
เพราะปกติเป็นคนเรียบร้อยผู้จาภัยร้อ
ก็คาดว่าในเอซื้อหัวหมูไปขอขมาเจ้าที่
ตรงจุดที่ฝังหัวแม่เอาไว้
ก็เมื่อวานนี่แกก็มาเอาตามปกติไม่ไม่ไม่มีอะไร ปกติของลูกค้าทั่วไปอะค่ะ ปกติ มาคนเดียวตอนมาเอา แต่ว่าค่ะ แต่ว่าวัน ปกติ มาใคร
ที่มาสักมากับลูกสาว
ค่ะ คือมากันสองคน มากันสองคนค่ะ แต่ไม่
ไม่ผิดปกติอะไรนะเหมือนเหมือนเหมือนลูกค้าทั่วไปค่ะ หมายถึงตอนมารับใช่ไหม ใช่ตอนมารับตอนมาสั่งก็ปกติ
มือตอนทอนเงินเขานี่
ตอนนั้นรู้สึกว่าเหรียญสิบมันจะไม่มี

แล้วก็เดี๋ยวพี่จะทอนเพิ่มเป็นแบงค์ยี่สิบอะไรให้อย่างนี้ค่ะ
แล้วก็มือเขาเหมือนรับเงินแล้วก็จะสั่นเล็กน้อยอะค่ะ
สั่นเหมือนเราก็ไม่คิดอะไรเพราะว่ามันเหมือนสั่นปกติอย่างนี้นะ
หนูคิดว่าเป็นเรื่องปกติ
เพราะปกติที่นี่มันไม่เคยมีเรื่องแบบนี้
ไม่มีเรื่องที่แบบสะเทือนใจแบบนี้เลยอย่างนี้ค่ะ

หัวหมูนี่เพิ่งครั้งแรกนะที่น้องมาสั่งอะค่ะ
เพราะปกตินี่ที่มาซื้อก็จะเป็นแบบพวกทั่วไปที่ทำกิน

แต่หัวหมูนี่เพิ่งครั้งแรกที่มาสั่ง
แต่โดยทั่วไปนี่ที่ซื้อก็จะเป็นซื้อไปกินอะไรอย่างนี้ค่ะ

แต่ก็แบบพอรู้ข่าวก็ พูดไม่ออกพูดไม่ออก
มันไม่เคยมีเวียงปะเป้าไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้
เพราะว่าเวียงปะเป้านี่เป็นเหมือนบ้านนอกชนบทเนอ
เขาเดินมาจับแขนกันมาเดินมาปกตินะ
แต่ว่าณหน้าตาของน้องผู้หญิงนี่
เราไม่ค่อยได้สังเกตด้วยมั้งเพราะเนื่องจากเราขายของเนอะ
แต่ว่าหน้าตาก็ไม่ค่อยจะยิ้มแย้มเท่าไหร่อย่างนี้แหละ
แต่ก็เหมือนเราไม่ได้สังเกตก็เลยดูเหมือนมันปกติอย่างนี้นะ
ทั้งทั้งตลาดนะคะเป็น สะเทือนใจทั้งตลาด แม่ค้าเป็นกันหมดตอนแรกตอนแรกไม่มีใครเชื่อค่ะ แบบเหมือนพูดเล่นกันหรือเปล่าอะไรอำกันหรือเปล่าอย่างเงี้ย ส่วนพ่อค้าที่ขายของอยู่ในตลาด
เดียวกันนะคะนายประสานย้อนใจทันอายุเจ็ดสิบปี
นายประสานคนนี้บอกว่าสนิทกับผู้ตายมากค่ะ

ตรงกันข้ามกันทุกเช้าตัวในเอผู้ก่อเหตุ
มาเปิดร้านให้แม่นะคะมากับลูกสาวสามคน
ตัวในเอก็ดูเหมือนเป็นคนดีดูแลแม่ดูแลลูก
คือตัวแม่เนี่ยค่ะก็ไม่ค่อยสูงสิงกับใคร
ร้านอยู่ตรงนี้ค่ะตอนนี้ปิดเงียบนะคะ
ตัวแม่เองก็ไม่ค่อยได้สูงสิงกับใคร แต่ก็นั่งคุยกัน
กับนายประสานตลอดนะคะร้านอยู่ตรงกันข้ามกันนะคะ
แต่แม่ก็ไม่ค่อยได้เล่าปัญหาอะไรให้ฟังคุยกันเรื่องทั่วไป
วันเกิดเหตุนายประสานบอกว่าก็สงสัยเหมือนกัน
ว่าเอ๊ะทำไมนางออนหายไปสองวันแล้วไม่มาเปิดร้าน
ปรากฏว่าในเอผู้ก่อเหตุที่เป็นลูกชายคนโตของนางออนมาเปิดร้าน
เขาบอกว่าอ้าวตกใจมากเลยไม่อยากจะเชื่อว่าคนทำคือในเอ
ส่วนลูกสาวคนโตที่เป็นลูกติดของอดีตภรรยาในเอ
ก็ดูแลอย่างดีเพราะว่าร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงค่ะ

เขาก็เป็นคนนี้ก็เป็นผู้ช่วยด้วย
ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะ น่ากลัวไหม มันก็น่ากลัว พูดถึงแล้ว
กลัว โอ้

เป็นอันหมดเลยล่ะ ดูในข่าวใช่ไหม

ข่าวเมื่อคืนก็ดูข่าวไทยรัฐ นี่ค่ะก็ไป
คุยกับคนในตลาดเพิ่มนะคะไปคุยกับนาย
นักข่าวของเราบอกว่าตกใจมากที่เห็นข่าว
เพราะว่านางออนผู้ตายเนี่ยมาขายของที่ร้านเป็นประจำนะคะ

มาเปิดร้านให้ก่อนแล้วแม่ก็มาขายของ
ตัวนางออนไม่ค่อยได้คุยกับใครในตลาดเท่าไหร่ ครับ
ส่วนปมขัดแย้งอะไรในครอบครัว
ก็ไม่เคยรู้นะคะคนในตลาดเองก็ไม่รู้
ก็คิดว่าเขาไม่มีอะไรมีปัญหาอะไร

แต่การกระทำแบบนี้ทุกคนในตลาดพูดเป็นเสียงเดียวเลยว่า
เป็นการกระทำที่โหดเยี่ยมมาก

ไม่เคยมีเหตุการณ์ร้ายแบบนี้เกิดขึ้นในพื้นที่นี้มาก่อนนะคะ

ลูกก็เจ้าหน้าที่ก็ดูแลอยู่นะครับ
ส่วนที่บ้านเนี่ยวันนี้ญาติญาตินะฮะที่บ้านที่เกิดเหตุ
ได้มาขนข้าวขนของกัน
มีรถกระบะสามคันนะฮะมาขนข้าวของ
แรกก็คาดว่าจะตระเตรียมพื้นที่
เพื่อที่จะรับศพของผู้ตายมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้าน
เพราะว่านี่ก็คือบ้านของเขาใช่ไหมสร้างให้ลูกให้หลานอยู่
แต่ต้องมาเสียชีวิตในคดีลักษณะแบบนี้
แต่สุดท้ายนะครับญาติญาติตัดสินใจนะครับว่าจะนำศพ ของนางออนไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดป่าม่วง
ตะมนต์เวียงอำเภอเวียงป่าเป้านะฮะ
แล้วเดี๋ยวพอตั้งศพที่วัดเรียบร้อยแล้ว ก็จะมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณ
จากที่บ้านจากที่จุดเกิดเหตุอะไรก็ว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ